เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่มันเป็นสีสันสนุกสนาน
แล้วก็เป็นที่ฮือฮาในระดับหนึ่งในโลกโซเชียล
ตำรวจท่านหนึ่งนะครับเขาไปเป่าแคน
โอ้โหเป็นการเป่าแคนที่ประชาสัมพันธ์กับสะพานไม้ร้อยปี
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วอยู่ที่โคราช
จำได้ที่เขามีการปรับปรุงสะพานใหม่
ถูกต้องครับโอ้โหตอนนี้ได้รับการตอบรับในโลกโซเชียลดีมากเลย
วิวที่เข้าไปชมกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดู
ภาพบรรยากาศในการเป่าแคนของนายตำรวจท่านนี้กันหน่อยครับ
โอ้โหพอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยนะข้างผมเนี่ยคุณนิวนาว
โอ้โหสาวจากอีสานบ้านเฮา
นะครับนี่ต้องโยกไม้โยกมือเต้นเลยไหนขอเต้นให้คุณผู้ชมดูหน่อย

เสียงแคนแววดังให้ฉันฟัง

เป็นคลิปที่คุณตำรวจนายนี้เขาโชว์ฝีไม้ลายมือในการเป่าแคน
เชิญชวนให้มาเที่ยวที่สะพานไม้ร้อยปีแห่งนี้
โอ้โหคลิปดังกล่าก็มีข้อความเขียนแบบนี้แหละครับ
เป็นการอธิบายเรื่องราวต่าง
แล้วก็เรื่องของสะพานไม้โบราณแห่งนี้นะครับ
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

ส่วนนายตำรวจท่านนี้ก็คือทางด้าน
ตำแหน่งก็คือรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.
คระบุรี จังหวัดนครราชศรีมา อ่า ค่ะ
ก็เล่าว่าคลิปดังกล่าวนะครับถ่ายทำขึ้นเมื่อวันที่
ขออภัยนะ ขอนบุรี คอนบุรีอ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คอนบุรี
อยู่ที่คอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาแหมอ่านชื่อ
ตำบลก็ผิดแหม น่าอายจริงเลย
นี่คลิปดังกล่าวเขาถ่ายทำขึ้นเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่ตนเองกับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ออกตรวจท้องที่
แล้วก็ได้ผ่านไปเห็นสะพานไม้โบราณนะครับ
เป็นสะพานไม้ร้อยปีที่ตำบลโคกกระชายนะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติวิถีชีวิตพื้นบ้านนี่แหละ

แล้วด้วยความที่ตนเองมีเลือดศิลปินอยู่แล้วนะ
เป่าแคนเป็นชีวิตจิตใจ
พอได้เห็นแบบนี้ก็ยกขึ้นมาเป่า
แล้วที่สำคัญได้เพื่อนด้วย

คุณยายครับพอได้ยินเสียงแคนแบบนี้แล้ว
โอ้โหมือนี่สั่นเลย
ลุกขึ้นมาร่ายรำแบบนี้ครับ
แหมเห็นแล้วมันชื่นอกชื่นใจนะ
ภาพธรรมชาติเขียวขจีแบบนี้แล้วก็มีเสียงแคนอยู่ด้วย
ถ้าได้ไปแล้วผมเชื่อเลยว่าติดอกติดใจกันอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
เขามีการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ปรับปรุงตัวสะพานให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงขึ้น
เพราะว่าสะพานนี้เป็นสะพานไม้โบราณอายุเป็นร้อยปีครับ
เพิ่มเติมบรรยากาศกับเสียงแคนกลางทุ่งนาอุ้ยฟินดีนะ